เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดถึงกันเยอะมาก
เพราะว่าคือเราจะพาไปหาย่านาคที่วัดมหาบุตร
ทีนี้จะพาคุณไปดูภาพที่มันหาชมได้ยากนิดนึง
ก็คือเขาไปสางผมย่านาคที่วัดมหาบุตร
บอกเลยบรรยากาศชวนขนลุกอยู่เหมือนกันนะ
วันนี้นะคะพี่หมอเนี่ยตั้งใจจะมากราบย่านาคนะคะ

เพิ่งเห็นการสางผมหรือว่าการหวีผมให้ย่านาคครั้งแรกเลยค่ะ
พี่หมอเชื่อว่าการมากราบย่านาคครั้งนี้เนี่ย
ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจค่ะ
เห็นไหมคะ มีเจ้าหน้าที่ผู้ชายนะคะ
ทำการสางผมหวีผมให้ย่านาคด้วยความระมัดระวังค่ะ

เหมือนสิ่งต่างๆที่ค้างคาในใจมันได้รับการสะสาง
หรือได้รับการปลดปล่อย เพื่อให้ทุกอย่างเป็นระเบียบและเรียบร้อย
เอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ
สาธุ นะคะเป็นภาพ ที่หาดูได้ยาก มากนะ สาธุ วัน นี้นะคะพี่หมอเนี่ยตั้ง
เพราะว่าน้อยคนมากที่จะได้เห็นการสางผมของย่านาคแบบนี้นะคะ
แล้วดูแบบใกล้ชิดระยะประชิดแบบนี้เลย
เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่ง
ที่ชื่อว่าคุณโกกิหกห้าห้าห้าหกนะคะ
เธอก็เล่าบอกว่าช่วงนั้นเธอไปกราบไหว้ขอพรรูปปั้นย่านาค
ที่อยู่ที่วัดมหาบุตรนะ ซึ่งรูปปั้นแห่งนี้นะคะ ครับ
รูปปั้นย่านาคตรงนี้เรียกได้ว่าศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าเหล่าผู้ที่มีความศรัทธาเนี่ยเคยไปไหว้ทั้งขอโชคขอลาภทั้งขอเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็
เหมือนประสบความสำเร็จกลับมา ซึ่งส่วนมากคนที่ไปไหว้ย่านาคเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นการสางผมแบบนี้สักเท่าไหร่
แต่ว่าสาว คนนี้เคย เห็น เขา สางแบบ สาง เนี่ย ซึ่งก็น่าจะเป็น เจ้า หน้าที่ เก่าแก่ที่ นี่แหละ
สางเต็มอย่างนี้มีการหวีมีการติดกิ๊บ
มีการแบบว่าทำแบบอย่างดีอะค่ะคุณ
ก็เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นกับเธอคนนี้
เธอก็ เลยบอกว่า คล้ายกับ การ สางผมแบบนี้เหมือน สางด้วยความระมัดระวังค่ะ ถือว่าเป็น
อะไรที่มันแบบว่ารุงรังสะสางสิ่งที่มันไม่ดีออกไปใช่ไหมคะ
ใครที่อยากจะไปขอโชคกับย่านาคนะ

แต่ แต่เขาว่า กันว่านะ ส่วน หนึ่งที่ประชาชน เขาไปกัน เยอะนะน้อง ใบตอง เขาบอก โชคดี จังเลย เ พราะก่อนหน้าที่คุณตาจะมาสานผม ที่ หมอได้ ค่ะ

ช่วงถ้าวันนี้คนจะเยอะ

แต่จริงแล้ววันนี้ดิฉันว่าคนเยอะเลยแหละ

หรือแม้กระทั่งเรื่องของไปขอเรื่องของการเกณฑ์ทหาร

เขาก็ว่าย่านาคจะมาให้พร
ให้สมหวังสมปรารถนาตามที่ขอมีโอกาสก็แวะ